เพราะว่าติดตามหาตัวคนที่อยู่ในคลิปตอนนี้ยังไม่เจอ
แต่ว่าตำรวจเขาก็พยายามเร่งหาเหมือนกันนะคะ
ระบุว่าวัยรุ่นโหดแทงกันยับบนสะพานลอย
คนก็เข้าไปดูเยอะสิคะนึกว่าเป็นเหตุอะไรนะคะ
แต่สรุปแล้วเป็นคลิปที่ผู้หญิงกับผู้ชาย
เขาพลอดรักกันบนสะพานลอยในเมืองระยอง
คือใช้เขาใช้การเล่นคำแทงกันยับ แทงกันยับ
บนสะพานลอยคนก็เข้าไปดูกันเยอะแล้วก็สนใจ

เพราะว่าเป็นช่วงเวลากลางวันด้วย
ได้ปรากฏในคลิปเนี่ยนะคะซึ่งสะพานลอยที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
สะพานลอยจุดนี้นะคะเป็นสะพานลอยหน้าวัดพลงตาเอี่ยมอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
ก็คือมีคนเขาไปเจอว่ามีผู้หญิงผู้ชายเขาพลอดรักกัน
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์
แต่ว่าผู้เห็นเหตุการณ์ท่านนี้ไม่ได้เป็นคนที่ถ่ายคลิปนะคะ
ก็คือนายสถาพรหวังดีเป็นอาสาสมัครกู้ภัยระยอง
เล่าว่าวันนั้นเนี่ยตัวเองขับรถออกมาจากวัดพลงตาเอี่ยมจะไปทำธุระ
ตอนแรกก็เห็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน
คาดว่าน่าจะเป็นชาวต่างด้าวอายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี
นั่งดูโทรศัพท์พูดคุยกันกระหนุงกระหนิงอยู่ที่สาลาที่พักผู้โดยสาร
สาราที่พักผู้โดยสารนี่อยู่บริเวณด้านล่างของสะพานลอยตัวนี้นะคะ
สักครู่ทั้งสองคนก็เดินขึ้นไปกันบนสะพานลอยแล้วก็หายไป
จากนั้นก็นี่แหละค่ะมาปรากฏเป็นคลิปว่า
มีคนพลอดรักกันบนสะพานลอยที่เป็นข่าว

เดี๋ยวไปฟังเสียงคนที่เขาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ออกจากวัดไปมานั่งอยู่ที่สาราครับ

แล้วก็ไปซื้อบุหรี่ที่เซเว่นกลับมา
แล้วก็มาแวะที่ร้านค้าซื้อบุหรี่ทองทิพย์
ก็มองไปที่บนสะพานลอยมันมีไปนั่งอยู่
ร้านค้าเขาก็มองอยู่ผมนึกว่า ลงคุยกัน
ผมก็กลับมาวัดก็เข้ามาที่วัด

ผมก็เห็นที่พี่จูนเขาไอ้นี่ไงลงเขาบอกว่า
มาดูว่ามันเป็นคลิปอะไรผมก็อ๋อ
ที่นี่อ๋อผมรู้ว่าที่วัดพงเงี่ยมใส่สะพานลอย
แค่นี้ครับ จะได้เรียกตัว
ด้านพันธุ์ตำรวจโทประสงค์พุ่มห้วยรอด
เป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสพวังจันทร์นะคะ
บอกว่าเห็นข่าวนี้แล้วเมื่อวานนี้ในสื่อต่างแล้วก็ในโลกโซเชียล
แต่ว่ายังไม่ทราบรายละเอียดนะคะ
เบื้องต้นทราบเพียงว่าเหตุเกิดบริเวณสะพานลอยหน้าวัดปรงตาเอี่ยม
ก็คือมีผู้หญิงกับผู้ชายพลอดรักกัน
แต่ว่ายังไม่รู้นะว่าเป็นใคร

แต่อย่างไรก็ตามการกระทำนี้ถือว่ามีความผิดนะคะ
เป็นการกระทำอันมิบังควรในที่สาธารณะมีโทษปรับ
แล้วก็จะพยายามนำตัวมาปรับให้ได้ค่ะ